เรื่องราวของฟุตซอลกันบ้างนะครับเมื่อวานเชียร์ไทยกันอย่างเต็มที่

ลุ้นกันถึงดีกายิงจุดโทษแล้วเราไปพลาดในช่วงนั้น
ทำให้ได้ดีที่สุดเพียงแค่ชิงที่สามเท่านั้นครับ
แต่ก็เป็นผลงานที่ภูมิใจสำหรับคนไทยนะครับ
โดยเฉพาะแฟนโต๊ะเล็กเนี่ยเชียร์กันสนุก
เป็นเกมที่ไทยนั้นเล่นดีที่สุดอีกหนึ่งเกมครับ

หลังจากผ่านเข้าสู่ฟุตซอลโลกนั้นไม่มีอะไรกดดันครับ

เสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์ในช่วงพีเรียดแรกนะครับยี่สิบนาที

ปูปิสทำให้อุสเบย์นั้นขึ้นนำเลยครับ

ยูรูนอฟนะครับสกิดบอลเปลี่ยนทาง
แต่ว่าไทยตีเสมอได้ครับจากเจษฎาชูเดช

ดึงเข้าซ้ายแล้วก็ยิงจิ้มฉีดยาเข้าไป
เสมอ หนึ่งหนึ่ง และลูกนี้สุดยอดครับ
ไขว้เข้าไปนะครับสุวุฒิจ่ายเข้ามาให้กับ อภิวัฒน์แจ่มเจริญครับ

แล้วตีเสมอได้ครับจังหวะนี้

ใส่เสื้อสีเขียวเป็นตัวสุดท้ายเติมขึ้นมายิง
เสมอ สองสอง ครับยิงจุดโทษฝ่ายละสามคน
สุวุฒิยิงเข้าแต่ว่า จิรวัฒน์สอนวิเชียรนะครับยิงไปติดเซฟ
และอีกคนหนึ่งของอุสเบย์นั้นเขายิงเข้าไปนะครับ

ทำให้ชนะไปได้ด้วยสกอร์รวมสามต่อหนึ่งครับ

ก็ผ่านเข้าไปชิงกับทางด้านของอีรานนะครับ
สเบกิสถานอิราณเนี่ยชนะเวียดนามไป สิบสามต่อหนึ่ง นะครับ
คู่ชิงจะแข่งขันพรุ่งนี้เวลาสามทุ่ม
ส่วนไทยเจอกับทางเวียดนามอีกครั้งนะครับในการชิงที่สาม
ในวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นเตะก่อน
ซึ่งรอบแรกเวียดนามอยู่สายเดียวกับไทยและไทยเอาชนะนะครับ
ในการเล่นเพื่อแย่งแชมป์กลุ่มไทยชนะ สามหนึ่ง
ได้สองประตูในช่วงท้ายถือว่าเหนื่อยไม่ใช่เล่น
ในการเจอกับเวียดนามเกมก่อนครับ